ค่ะมาดูกันเรื่องแรกก่อนเลยนะคะสำหรับสาวแต้วนัทพรนั่นเองค่ะ
หลายคนได้เห็นภาพเธอนุ่งขาวห่มขาวกันไปวันก่อน
อาจจะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสภาพจิตใจของแต้วหรือเปล่านั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะก่อนหน้านี้แต้วนัทพรนุ่งขาวห่มขาว
ไปปฏิบัติธรรมที่เสถียรธรรมสถานเป็นการส่วนตัวนะคะ
ใช้เวลาที่นั่นเป็นเวลาสามวันสองคืนค่ะ
ด้วยเหตุผลว่าต้องการอุทิศบุญให้กับคุณพ่อที่ประสบอุบัติเหตุ
ต้องเข้ารับการผ่าตัดถึงห้าครั้งด้วยกันค่ะ
ซึ่งล่าสุดสาวแต้วพร้อมด้วยคุณแม่และพี่สาว
เดินทางไปทำบุญต่อกันที่ทำบุญลงศพสถาบันนิติเวศ
แคปชั่นบรรยายเอาไว้ค่อนข้างยาวเลยค่ะ
จับใจความไว้ว่าตอนนี้พวกเราทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ค่ะ
เพื่อช่วยคุณพ่อหวังว่ากุศลในครั้งนี้จะช่วยเพิ่มพลังบุญ
ให้กับร่างกายของคุณพ่อดีขึ้นและแข็งแรงเร็วขึ้น
ตอบสนองต่อการรักษารวมไปถึงจิตใจขอให้เข้มแข็งมากขึ้นและกลับมาหาพวกเราอย่างปลอดภัยค่ะ
ซึ่งในโอกาสนี้เธอก็ยังได้ถวายดอกไม้ไหว้ขอพรพระนาคปรกพระการกรมหลวงชุมพรและพระภูมิชัยมงคลอีกด้วยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะเธอทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ทุกท่านหลุดพ้นจากทุกข์รวมไปถึงปัญหาทั้งหลายที่เข้ามาให้ทุกคนมีสติและมีความสุขในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณแต้วแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ให้คุณพ่อนั้นกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ